ทีนี้มาดูประเด็นการเมืองค่ะที่เราถามความคิดเห็นคุณผู้ชมนะคะ
เกี่ยวกับพักรวมพลังประชาชาติไทยวันนี้เขาแถลงข่าวเปิดตัวพักไง
แล้วก็มีประเด็นที่คุณสุเทพเทือกสุบันเนี่ยลุกขึ้นพูดแล้วก็หลั่งน้ำตา
ครับคือพักนี้เนี่ยตอนที่มีข่าวว่าวันนี้จะแถลงข่าว
แถลงข่าวการเปิดตัวนะเดี๋ยวกระบวนการขั้นตอนเลือกกรรมการบริหารพักอะไร
ก็ต้องไปว่ากันตามขั้นตอนของกรกตแต่ตอนที่มีข่าวว่าจะตั้งพักเนี้ย
ก็มีสิ่งที่เขารายงานกันว่าพักเนี่ยเดี๋ยวทางกบสเดี๋ยวทางคุณสุเทพเนี่ยจะมาอยู่ด้วย
ใช่ก็เลยคนก็บอกว่าเป็นพักกปศเลยหรือเปล่า
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดวันนี้เนี่ยก็บอกว่าพักนี้เนี่ยไม่เน้นเรื่องของการปฏิ

เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่บอกว่าใครเป็นหัวหน้าพัก

แล้วก็เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพักอะไรกันตรงนั้น
แต่เขาบอกเขาอยากจะเดินสายไปทั่วประเทศเลยนะ

รวบรวมสมาชิกพักจากทั่วประเทศ

ก็วันนี้ครับมีผู้ที่มาร่วมกันเยอะครับ
ใช้สถานที่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ

นี่ฮะคุณสุเทพธึกสุบัน

นะครับมีนายประสานมรึกคพิทักษ์

หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล

อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติก็มานะครับ

แล้วก็นายเชนด้วยนะครับก็มานะฮะ
มีอีกหลายคนครับอดีตแกนนำกปศ.

จุดยืนนโยบายอะไรต่างของเขาไปเนี่ย

สิ่งหลายอย่างคุณเขียนมาสอนนะ

นี่ฮะน้ำตาไหลเลยนะครับ

บอกว่าผมเนี่ยโดนสบประมาทเยอะ

ว่าเนี่ยที่สุดแล้วก็

ลืนน้ำลายตัวเองกลับมาเล่นการเมือง

เพราะว่าตอนที่เสร็จภารกิจกบสบอกไปแล้วไม่เล่นการเมืองเนี่ย

คนก็เรียกร้องบอกว่าทำพักการเมืองไหมอืม

ก็คิดคิดจนแบบ แบบตรึกตองดีแล้ว
ถี่ถ้วนแล้วว่าตกลงไม่ได้ทำพักการเมืองเองหรอก
แต่ขอมาร่วมเดินไปกับพักการเมืองนี้ก็แล้วกัน ค่ะ
เอาเรื่องปฏิรูปมาคู่ขนานไปกับพักรวมพลังชาติไทย
ในการที่จะผลักดันการปฏิรูปต่อไปนะ
เดี๋ยวฟังที่คุณสุเทพพูดเอาไว้นะครับ
ตัวเอง เพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน
ใฝ่ฝัน ที่จะเห็นประเทศที่
เป็นประเทศประชาธิปไตยที่สมบูรณ์

นอนกลางดิน จึงกลางฝน
ถูกเขายิง ถูกเขาขว้างระเบิด

เป็นพัน ตายหลายสิบ
ผมอยากให้คนเหล่านั้นได้เห็นภาพว่าที่

และวันที่คนอย่างพวกเรา
ลุกขึ้นมาประกาศอุดมการณ์
ที่จะสืบสานปณิธาน
ของพี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น
เมื่อผมตัดสินใจลาออกจากสส.
มาร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนนั้น

ผมจะไม่กลับไปเป็นนักการเมืองอีกแล้ว
ผมจะไม่กลับไปเป็นสสอีกแล้ว
ผมไม่ต้องการมีตำแหน่งอะไรทางการเมืองแล้ว
แต่เมื่อพี่น้องที่ร่วมอุดมการณ์เหล่านี้มาบอกผมว่า จะต้องตั้งพรรคการเมืองของประ
ชาชน ผมรู้เลยครับว่า ผมต้องเข้าร่วมกับพรรคนี้ และผมรู้ว่า ผมอาจจะ
เป็นจุดด้อยจุดอ่อนของพรรคนี้ให้
คนโจมตี โจมตีว่าผมตระบัดสัตย์ นายกไม่ยุ่งกับการเมือง วันนี้ขอประกาศที่นี่ครับ ผม ไม่ใช่คนที่

การเมืองนี้ แต่ผมจะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนผู้มีอุดมการณ์เดียวกัน อ่านี่ฮะก็คุณสุเทพก็ประกาศบนเวทีนะบอกไม่ไม่สนใจเสียง

ไม่ได้อยู่เบื้องหลังจะเดินเคียงข้างไปเลยนะ
บัญชีรายชื่อขอแค่จะเป็นอาสารับใช้ประชาชนจะมาเป็นขี้ฆ่าประชาชน

ที่มีมาอยู่กับพักการเมืองนี้มาเดินหน้าประเทศไทย
และทันทีที่พักนี้ได้รับอนุญาตจากคอสชให้ทำกิจกรรมทางการเมืองได้
จะเดินไปหาประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศ
โดยจะไปเอารองเท้าคู่เดิมที่เคยเดินช่วงชุมนุมกปศ
เอามาเดินเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศ
ให้มาร่วมกันอยู่ในพักนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของพักนี้
ก็เหมือนที่บอกว่าตามแผนของพักคือจะเดินไปทั่วประเทศ
แต่ต้องขออนุญาตคอสชก่อนว่าจะสามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองได้หรือยังได้ตอนไหน
ก็ต้องฟังซุ่มเสียงของคนในพักประชาธิปัตย์นิดนึงนะคะ
นายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมายอมรับค่ะว่า

กระทบต่อฐานเสียงของประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์

เพราะเชื่อว่าสมาชิกพักทุกคนยังคงอยู่
ยังสนับสนุนพักประชาธิปัตย์ต่อไป
แต่ก็มีคำถามตามมาว่าสมาชิกพักประชาธิปัตย์ยังคงอยู่ทุกคนไหม
จะมีการดูดคนจากพักประชาธิปัตย์หรือเปล่า
นายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์บอกว่า
คือกระทบไหมมันกระทบแน่แหละเพราะว่าฐานเสียงเดียวกัน
แต่ถ้าดูแนวทางที่นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ว่าที่หัวหน้าพักเนี่ย
ออกมาประกาศว่าไม่มีการดูดอดีตสอสอจากพักการเมืองอื่น
แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดความเสียหายในทางการเมือง
ก็เลยมาย้ำว่าขอให้ทำแบบนั้นจริงนะอย่ามาดูดกันนะ
ก็ถ้าทำได้จริงก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้อง
อันนี้ก็ไปหมดชัดเจนอยู่แล้วนะพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะ
เอาดูความคิดเห็นทางฝั่งของเพื่อไทยหน่อยนะครับ
นายอนุสรเอี่ยมสะอาดรักษาการรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยบอกว่า
นายสุเทพต้องขอโทษประชาชนก่อนหรือไม่
ที่เป็นผู้นำในการชัดดาวน์ประเทศ
ก่อจราจนขัดขวางการเลือกตั้งจนประเทศเสียหายแล้วก็เสียโอกาส
คดีความของกปศตอนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแล้วหรือไม่
และถ้าไม่มีการล้มการเลือกตั้งเมื่อสองกุมภาพันธ์ปีห้าเจ็ด
ไทยคงไม่มาอยู่ณจุดนี้ไม่ต้องมีปัญหาแบบนี้
การที่นายสุเทพซึ่งเคยประกาศจะไม่เล่นการเมืองกลับมาเล่นการเมืองอีก
โดยไม่ได้ตั้งพักการเมืองแต่ไปสนับสนุนพักการเมือง
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นายสุเทพเนี่ยตระบัดสัตว์

แล้วก็ถามว่านายสุเทพเคยประกาศว่า จะไม่ยอมให้มีการเลือกตั้ง
ถ้าปฏิรูปประเทศไม่สำเร็จวันนี้ปฏิรูปประเทศเสร็จสิ้นแล้วหรือ
เห็นภาพนายสุเทพในการออกมาประกาศตัวแบบนี้
ก็ถือว่าทำให้การเมืองเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึง
ก่อนที่จะถึงรถแมพในการเลือกตั้งที่คอสชก็กำหนดเอาไว้คือต้นปีหน้า
ก็จะเหลืออีกพักหนึ่งที่เรายังไม่เห็นว่าจะประกาศตัวออกมาเมื่อไหร่อะไรอย่างไร
พักนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูการประชุมหากรรมการบริหารพักเดือนกันยายน
เขาจะประชุมแบบ video conference คือคนก็ถามในวันนี้เนี่ยว่าถึงขั้นที่จะประกาศว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเลยหรือเปล่าสำหรับพรรคนี้นะ
นี่เขาถามกันถึงขนาดนี้เขา ก็เลยตอบว่ายังยังยังไม่ถึงขั้นนั้นเดี๋ยวรอดูก่อนเดือน กันยายนจะรู้ว่าใครเป็นกรรมการบริหารพรรคบ้างใครอะอืมมันอยู่ที่
แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะประกาศว่าเขาจะสนับสนุนใครเป็นนายกอย่างนี้
ใช่เขาบอกว่าเตรียมแผนเหมือนกับทำงานประมาณสักสองปี
อย่าลืมนะมีอีกพรรคหนึ่งนะเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะ แต่ว่ากันว่าอาจจะเปิดตัวอยู่ พรรคพลังประชารัฐ อันนี้ว่ากันว่าอันนี้จะเป็นพรรคของคสช. ค่ะอืม ค่ะ อืม คสช. หรือเปล่าเนี่ยอันนี้
อันนี้แต่ว่าเรายังไม่เห็นปรากฏการณ์ในการที่จะเปิดตัวอะไรออกมาแบบนี้แต่ว่าทางกบสเนี่ยอันนี้เขาชัดแหละ